เรื่องนี้นี่คือต้องตามกันจนกว่าจะจบนะคะ

แล้ววันก่อนอะไรนะเด้งผู้กำกับ

ล่าสุดนี้เด้งอีกเจ็ดนาย

ถูกต้องค่ะจริงที่ตั้งด่านวันนั้นเนี่ย
มีทั้งหมดสิบสี่นายนะแต่เขาจะมีฝั่งหน้าสถานทูตจีนเจ็ดนาย
แล้วก็ฝั่งเกาะกลางอีกเจ็ดนายเอาฝั่งที่เกี่ยวข้องหน้าสถานทูตจีนก่อน
เด้งเจ็ดนายนี้ไว้ก่อนค่ะเมื่อวานนี้เรื่องนี้นะคุณผู้ชม
โทษเรื่องอะไรรอฟังรอฟังรอ
นี่แหละ ทางด้านพลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดาเนี่ยนะคะ ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล
หนึ่งเนี่ยเมื่อวานนี้เรียกมาเลยนะผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวนะคะ
เอาทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วบางคนบอกว่าโหถ้าเกิดเป็นทีมชุดสอบชุดเดิมอะ
อย่างนี้ก็มีอะไรกันแบบเหมือนกับเออช่วยกันหรือเปล่าเอื้อกันหรือเปล่า
ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนทีมสอบสวนยกชุดเลยค่ะจะได้โปร่งใสแล้วก็จะได้ไม่เกิดข้อคอรหาด้วย
ทีนี้การตั้งด่านในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะอย่างที่บอกว่าตำรวจสนห้วยขวางเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่นายใช่ไหม

กลุ่มหนึ่งเนี่ยเจ็ดนายอยู่ตรงกลุ่มริมถนนหน้าสถานทูตจีน
ฝั่งที่ทางอันยูชิงบอกว่าถูกตรวจเรียกค้นเนี่ยเราทำเป็นกราฟิกจำลองมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งเจ็ดนายอยู่ฝั่งเกาะกลางถนน
ดังนั้นกลุ่มที่เป็นประเด็นก็คือกลุ่มตำรวจเจ็ดนายที่อยู่หน้าสถานทูตจีนนั่นแหละค่ะ
แล้วพอเรียกมาสอบนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจทั้งหมดยังให้การปฏิเสธ
แต่ยอมรับค่ะว่าถ่ายรูปบุหรี่ไฟฟ้าของอันยูชิงจริง
ซึ่งตอนถ่ายรูปไว้หลังจากนั้นก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ของอันหยูชิงใช่ไหมเมื่อกี้ที่ท่านพูด ใช่
ไม่ใช่ว่าคือมันไม่เหมือนกันแล้วไง
อันอยู่จริงบอกว่าตำรวจยื่นมาให้ถือแล้วก็ถ่ายรูปอันนี้
เขาบอกว่ายอมรับว่าถ่ายรูปบุหรี่ไฟฟ้าของนักท่องเที่ยวใช้คำนี้
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยนะคะคณะกรรมการก็มีคำสั่ง
ให้ตำรวจทั้งสิบสี่นายเนี่ยต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก่อน
แล้วเจ็ดในสิบสี่ก็หมายถึงกลุ่มที่อยู่ฝั่งหน้าสถานทูตจีนเนี่ยนะ
ฝั่งที่ทางอันยูชิงถูกตำรวจเรียกตรวจเนี่ย
อันนี้เจ็ดนายนี้มีคำสั่งให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
กองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งขาดจากตำแหน่งเดิมค่ะ
แล้วที่หลายฝ่ายกังวลว่าถ้าเกิดว่าผู้เสียหายมาให้ข้อมูล
ตำรวจจะมีการดำเนินคดีพวกเขาเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
อันนี้เนี่ยสามารถให้ตัวแทนมาให้ข้อมูลได้นะ
ตำรวจเขาเตรียมแล้วเขาเตรียมเจ้าหน้าที่เอาไว้หมดแล้ว
ก่อนจะข้ามท่านอัธพรไปผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเมื่อวานนี้
ผมฟังเสียงท่านให้สัมภาษณ์ท่านพูดประมาณว่าถ้าผมถ้าผมพูดผิดท่านแย้งมาเลยนะ
ท่านพูดประมาณว่าการจะดำเนินคดีกับตำรวจเนี่ย ประมาณว่า จะมีแค่คลิปไม่ได้
จะมีแค่คลิปไม่ได้จะต้องมีการสอบสวนกันให้ละเอียดให้ชี้ชัดให้อะไร
แต่แต่แล้วที่ตำรวจไปหาคลิปอันอยู่ชิงถือบุหรี่ไฟฟ้า อะไรพวกเนี้ย
มันยังไงอันนี้ผมก็ผมเปรียบเทียบแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจ
คุณผู้ชมลองสังเกตไหมภาพตอนที่อันอยู่อันอยู่ชิงเนี่ยถือบุหรี่ไฟฟ้าภาพชัดเหลือเกิน
ตำรวจก็มีการนำเสนอภาพนี้ออกมา ก็มีทั้งหมดทั้งอะไรนะที่โรงแรมก็มี
ที่ตลาดห้วยขวางก็มี คือพยายามชี้ชัดว่าอันอยู่ชิงถือบุหรี่ไฟฟ้าอยู่นะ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
ผิดเมื่อนำเข้ามานะ จะเข้าพรบไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูอาจจะพรบศุลกากร
แต่เขาอยากรู้ไถไม่ไถ อันนี้เอาเอานี้ก่อน ใช่ เขาอยากเห็นคลิปหน้าสถานทูตจีน
อยากรู้ว่าไถไม่ไถ หรือคลิปที่ติดอยู่กับกล้องติดตัวตำรวจอะ
คือดอมกำลังจะบอกว่าเนี่ยทำไมอันอยู่ชิงอะไอ้รูปบุหรี่ไฟฟ้าทำไมไปหามาได้หมดเลยล่ะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วทำไมหน้าสถานทูตทำไมถึงไม่เห็นมีคลิปอะไรออกมาให้เห็นชัดเลย
ซึ่งถ้าเกิดคลิปตรงหน้าสถานทูตมันออกมามันก็จะนำไปสู่เรื่องที่พี่เบิร์ตบอกไง
ว่ามันจะชี้ชัดได้ไหมว่ามีการรับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน จริงๆน้ำแข็งพูดถูกป่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้มันก็ยังเป็นคำถามอยู่นะ
แล้วเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกดำรงดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการขอโทษ
ขอโทษอันยูชิงขอโทษคนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้

ใช่ เดี๋ยวจะให้ลองฟังด้วยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงด้วย
เพราะท่านบอกเลยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนจะไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไหมเนี่ยอันนี้ก็ มองว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะ
คือท่านยอมรับว่าสั่งย้ายผู้กำกับสนห้วยขวางเนี่ย
อันนี้เป็นเพราะว่ามีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าเกิดสอบแล้วมีความผิดชัดเจนเนี่ย
ผู้ใต้บังคับบัญชาระดับรองผู้กำกับระดับสารวัตร

ลองดูค่ะลองฟังเสียงท่านดูค่ะ
แต่ท่านครับถ้าอันอยู่ชิงผิดแม้แต่กระทงเดียวนะท่านต้องแจ้งนะ

ทำให้ประเทศไทยเสียหายนะถ้าถ้าถ้าเธอพูดไม่จริงอะ
ทีนี้อันนี้ผบตรท่านบอกด้วยนะคะ
ว่า อะไรนะจะมีการของงบซื้อกล้อง กล้องติดตัวตำรวจ เออซื้อเถอะ

ซื้อมาแล้วนี่กล้องติดหมวกอะ

คือท่านบอกว่าจะของงบตรงนี้ซื้อกล้องติดตัวตำรวจ

โดนบันทึก เซฟทับไปเรื่อย เซฟทับ
แต่อันนี้ต้องดูค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับเขาเรียกนะความละเอียด
ความละเอียดยิ่งมาก ได้ น้ำแข็งอ่านไปนะ ทีมโปรดิวเซอร์พี่รบกวนหน่อยเนี่ย search
ไอ้กล้องเคยซื้อแล้วแจกแจกตามสอนอหรือ
เนี่ยกล้องติดหมวกเนี่ยลองหาข้อมูลนิดนึงดิ

ป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย

ค่ะ คือหลักเอามาเป็นหลักฐานแหละ
คือทั้งฝั่งตำรวจด้วยแล้วก็ฝั่งผู้ที่กระทำผิดด้วย ใช่
ทีนี้คุณผู้ชมเราให้ฟังฝั่งตำรวจแล้วใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งที่ช่วงนี้ก็ต้องตาม
น้ำแข็งก็เข้าไปดูในเพจเขาทุกวัน

อยากรู้คือคุณชูวิทย์นั่นเองค่ะ
คุณชูวิทย์เนี่ยก็เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊ก
โพสต์รูป ให้คุณผู้ชมดูรูปนี้ โอ้โห เออ
รูปนี้เนี่ยคือรูปของชาวสิงคโปร์
ที่ชื่อสกาย คนนี้สกายหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม เจอกันแล้วใช่ไหม ใช่ได้เจอกันแล้ว
เพราะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์เรื่องนี้สักตอนเมื่อวานช่วงเย็น

พี่เห็นโพสต์นี้ เด้งมาในขึ้นในฟีดเฟซบุ๊ก
เมื่อคุณชูวิทย์โพสต์ไปแค่สองนาที
คิดในใจเอาละเว้ยวันนี้เราเอาละเว้ย
แล้วแคปชั่นของโพสต์นี้สั้นสามบรรทัศน์ ว่า
บอกว่าพยานอยู่ในความคุ้มครองของผมแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันบ่ายสองโมงหมายถึงวันนี้แถลงบ่ายสอง
เราต้องทำให้ประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชัน นี่ค่ะที่บอกแล้วไงว่าโพสต์สั้นๆ นี่
คนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันซึ่งเอาจริงจริงคือเดี๋ยวเอ่อ
พรุ่งนี้หมายถึงวันนี้เนี่ยนะคะเจอชูวิทย์ถล่มแน่บชนจ๋า
คุณชูวิทย์มาตอบในคอมเมนต์ด้วยไงเออ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
สกายยังจำได้ใช่ไหมสกายเนี่ยแหละคือคนที่ยืนยันให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อ่า
กับคุณชูวิทย์ว่ามีการรีดไถเงินจริงแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนจ่ายเงิน
แล้วสกายบอกว่าอะไรอีกนะบอกว่าโดนตำรวจทำไมนะ ตอนที่คุยกันอะ
คุยกับคุณชูวิทย์สกายบอกว่าจะมีตำรวจในหนึ่งโอ้โหผู้จาข่มขู่จังเลย
พูดจาเหมือนโมโหโกรธเกรี้ยวอะไรไม่รู้ พยายามข่มขู่พวกเขา
แล้วก่อนหน้านี้ที่คุยกันกับคุณชูวิทย์ แล้วคุณชูวิทย์บอกให้คุณสกายมาไทยเลย
มาให้เร็วที่สุดตอนนั้นเขาก็ยังเป็นห่วงความปลอดภัยตนเองอยู่
ว่าถ้าจะต้องมาที่ไทยเนี่ยเอ๊ะมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะ
แต่ล่าสุดก็มาเจอกับคุณชูวิทย์แล้วแต่ยังไม่แน่ชัดนะคุณผู้ชมว่า
พยานรายนี้คุณสกายเนี่ยจะยอมเข้าให้ปากคำกับตำรวจไทยหรือเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวคุณชูวิทย์บอกอะไรนะบ่ายสองอะ
ใช่บ่าย สองโมง วันนี้ บ่ายสองอะคุณผู้ชมจับตาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปเลยนะ
แปดโมงครึ่งราชการเริ่มทำงานแล้ววันนี้นักข่าวจะวิ่งไปสองที่
ที่บชนกับที่สตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดูทางนครบานคนหนึ่งดูทางท่าทีผบตรคนหนึ่ง
จะมีชิงแถลงตัดหน้าเปล่า คือไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์จะประจำการอยู่ที่โรงแรม
คุณชูวิทย์มีการเหมือนกับแคปข้อความบางช่วงตรงที่ทางบชนแถลง
ซึ่งข้อความนั้นเนี่ยอันนี้คุณชูวิทย์มาตอบในคอมเมนต์นะ
บอกว่าใครเป็นผู้มอบสินบนให้เจ้าพนักงานเพื่อปล่อยตัวนักท่องเที่ยว
และเจ้าพนักงานคนใดเป็นผู้รับสินบนคุณชูวิทย์ก็เลยมาพิมพ์ในคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเนี่ย
บชนพยายามยัดเยียดนักท่องเที่ยวสิงคโปร์
ที่จำใจให้เงินตำรวจว่าเป็นผู้ให้สินบน
ทั้งที่จริงแล้วเขาคือพยาน
งั้นเดี๋ยวชูวิทย์จะถล่มบชนแน่อันนี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์บอก
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์แล้วใช่ไหม

อันอยู่ชิงโพสต์ไอจีค่ะอินสตาแกรมส่วนตัว
ดูหน่อยสิเธอโพสต์บอกว่าขอบคุณในทุกคำพูด
ที่แสดงถึงการให้กำลังใจเพื่อสนับสนุนและใส่ใจ
ในการให้ความช่วยเหลือฉันในการก้าวผ่านบาดแผลและความมืดมิด
ขอบคุณในน้ำใจสำหรับสิ่งที่เพื่อนใหม่ชาวไทยร่วมกันทำ
คุณสอนให้ฉันได้รู้จักความกล้าหาญที่ไม่มีกำแพงด้านภาษามาปิดกั้น
ค้นพบความจริงจะทำให้เรื่องนี้ยุติลง
ขอแสดงความนับถืออันอยู่ชิง
นี่คือสิ่งที่เธอโพสต์ไอจีค่ะ
ต้องขอขอบคุณทีมโปรดิวเซอร์นะไปเสิร์ชข่าวมาให้แล้วคุณผู้ชมครับ
เมื่อปีสองพันร้อยห้าสิบเก้าย้อนไปนู่นเลยนะ
มีการเปิดโครงการดวงตาผู้พิทักษ์
นำเทคโนโลยีกล้องสปอตมาติดบนโบกนิรภัยให้กับ
ตำรวจฝ่ายงานป้องกันและปราบปรามแล้วก็ตำรวจจราจร
เพื่อจะสามารถส่งภาพตำหนิรูปภัณฑ์สันธาร
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ หรือว่ายังไงหรือว่าพัง

ผมจำได้ว่าเฮ้ยเขาเคยซื้อเขาเคยแจกแล้วนี่

โอ้ยนะฮะถ้ามีมันดีนะเนี่ย
ตำรวจจะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้
จำได้ใช่ไหมที่พบชนมั้งบอกกับส่งสารไปถึงคุณชูวิทย์ว่า

เอามาเลย ใช่ เอามาเลย เอานั่นไม่ใช่หน้าที่ตำรวจเหรอต้องไปหา
คุณผู้ชมตามกันยาวตามกันยาวแม่บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้